ไปที่ไหนล่ะจะพาไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

งานนี้ค่ะคุณอย่าลืมเตรียมผลไม้

แม่มะลินี่อายุห้าสิบสี่ปีแล้วนะจ๊ะ
ไปค่ะร้องเพลง Happy Birthday ให้แม่มะลิกันด้วย

ไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชนบุรีจ้า
นี่เห็นไหมน้องหนูก็ไปกันเยอะแยะเลย

แล้วก็ไปร่วมเขียนคำอวยพรให้แม่มะลิ
ที่ตัวแม่มะลินี่ด้วยนะคะคุณ
นี่เขาจัดงานกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการมากเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลย
สำหรับงานวันเกิดงานฉลองอายุห้าสิบสี่ปี

เค้กนี่เห็นไหมจัดแต่งสวยงามนะ
วางเรียงเป็นอักษรแฮปปี้เบิร์ตเดย์

แล้วก็กินเค้กเป็นที่เรียบร้อย

โห กองเชียร์ก็ร้องเพลงไปปรบมือไป
คงต้องไม่ต้องเฉยแล้วว่าแม่มะลิเป็นใคร
นั่นก็คือฮิปปี้

นี่ถือว่าเป็นตัวที่อายุยืนที่สุดในประเทศไทยเลยนะคุณนะ

เป็นแม่มะลิค่ะอายุยืนที่สุดเลยนะคะ
ซึ่งทางสวนสัตว์เขาก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
ไปชมไปเห็นแม่มะลิ
ด้วยตาของตัวเองนี่แหละว่าอายุห้าสิบสี่ปีแล้วยังแข็งแรงขนาดไหน
แล้วก็ยังให้ไปร่วมเขียนอวยพรให้กับแม่มะลิได้

เดี๋ยวแม่มะลิจะไปอ่านใช่ไหมคะ
จะไปไหนนะไปอ่านคำโอยพร อ๋อ นี่ไงเขียนกันเอาไว้
อะไรก็จะไปยืน ต้องเขียนภาษาก็
คนหรือภาษาฮิปโป เอาภาษาคนนี่แหละค่ะแม่มะลิเรียนมาแล้ว อ๋อ
หรือภาษาฮิปโปเขียนยังไงคุณพอจะแนะนำได้ไหมคะ?
นี่ไงฮิปโปที่โฟที่ไฟ

ไม่ใช่ ถ้าจะอวยพรแม่มะลิเนี่ยต้องขึ้นใน เฟซบุ๊ก

ว่าแม่มะลิเป็นฮิปโปโปสเตตัส
ไปกันใหญ่แล้วฮิปโปโพสเตตัส ใช่ต้องอวยพรในเฟซบุ๊ก
เพราะในเฟซบุ๊กมันมีให้ขึ้น

ไปเขียนโวยพรให้แม่มะลิได้ถึงแปดกันยายนนี้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเกียวจังหวัดชนบุรี
อยากส่งคุณชนะไปอยู่กับแม่มะลิเลย